มีผู้ชายคนหนึ่งไปแก้ผ้าอยู่หน้าโรงเรียน
โรงเรียนนั้นเด็กเล็กด้วยโรงเรียนอนุบาลด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตามจับตัวเลยฮะ
เพื่อที่จะมาระงับสติอารมณ์ไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็พาไปส่งบ้านหน่อยนะครับ
เมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
ตำรวจสพเมืองนครนายกได้รับแจ้งจากประชาชน
บริเวณซอยจุฬาทิพย์เขตเทศบาลเมืองนครนายก
พบเห็นชายสูงวัยคนนี้ผิวดำสวมแว่นสีแดง
สวมใส่เสื้อผ้าอยู่หน้าโรงเรียนเด็กเล็ก
ก็เลยประสานให้อาสากู้ภัยนะครับ
ได้เข้ามาตรวจสอบหน่อย

อาสากู้ภัยจึงนำผ้าดิบมาคลุมตัวไว้ก่อน
ปกปิดร่างกายที่โป๊เปลือยไว้

พนักงานฉุกเฉินการแพทย์มูลที่ร่วมกระตัน
เมืองนครนายกก็บอกนะครับว่า
ตอนแรกที่มาพบ
พบว่าผู้ชายคนนี้เดินแก้ผ้า

ที่ผ่านมาเคยมารับชายคนนี้ที่มีอาการหมดสติมาแล้วรอบหนึ่ง

ชายสูงวัยคนนี้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลนักนะครับ
จากนั้นอาสากู้ภัยซึ่งทราบที่อยู่ของลูกสาว
ก็นำตัวผู้ชายคนนี้
คุณตาคนนี้ไปส่งที่บ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ

ลูกสาวก็บอกว่าพ่อป่วยเป็นลมชัก
ออกจากโรงพยาบาลมีอาการทางประสาท
ช่วงระยะหลังไม่ได้กินยาอาศัยอยู่คนเดียวนะครับ
ตัวเธอเองก็คอยมาดูอยู่เรื่อย
แต่บางครั้งก็คลาดสายตาเหมือนกันนะครับ
ลูกสาวบอกว่าหลังจากนี้จะดูแลพ่ออย่างดีก็
จะไม่ให้ออกไปกระทำการที่มันน่าเกลียดอะไรแบบนี้อีกนะครับ
แล้วก็เป็นห่วงพ่อด้วยทีนี้ก็ต้องดูเรื่องของการบำบัดรักษากันต่อไปนะครับ